ส่วนที่จังหวัดขอนแก่นร้านส้มตำร้านอาหารตอนนี้เครียดมาก

กินแล้วไม่จ่ายไปร้านแรกกันก่อนเลยก็แล้วกัน
นี่คือหลักฐานภาพวงจรปิด
เสร็จแล้วนะครับเดินมา

ค่ะ เอ้าทำไมสแกนไม่ได้ล่ะ

เอาอย่างนี้ละกันเจ๊เดี๋ยวไปกดเงินให้
แล้วก็มีผู้หญิงกับเด็กเดินขึ้นไปบนรถของ
ผู้ก่อเหตุก่อนนะครับเหมือนเข้ามากันสองสามคนเนี่ย
แล้วก็ผู้หญิงอีกคนหนึ่งกับเด็กเขาก็เดินไปนั่งรอบนรถ
หลังจากนั้นผู้ก่อเหตุบอกว่าเดี๋ยวไปกดเงินให้ก็แล้วกัน
หายไปเลยครับ เอ้าชักดาบเฉยเลย
ร้านนี้ไม่ได้เงินครับก็เลยเอามาโพสต์
นี่ชื่อร้านเผ็ดแซ่บมาก
บอกลูกค้าโต๊ะเจ็ดกลับมาจ่ายตังค์ก่อนสี่ร้อยบาท

หลังจากนั้นอ้างว่าจะไปกดเงินให้
แล้วก็หายเงียบรอแล้วรอเล่าไม่ได้เงินครับ
เรื่องนี้พอแชร์ออกไปคนเข้ามาคอมเมนต์บอก
เคยเจอเหมือนกันนะ ผู้หญิงคนนี้ผมสั้นๆเนี่ย
ที่ร้านส้มตำดังกล่าวอยู่ที่อำเภอเมืองขอนแก่น

เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายหนึ่งมิถุนายน
ก็เลยอยากจะฝากไปถึงคนที่ก่อเหตุเอาเงินมาคืนเถอะ
จริงถ้าไม่มีตังค์บอกกันตรงขอกันดีก็ได้นะ

เพราะว่าจริงมาตั้งแต่ก่อนร้านเปิดนะ

กลับไปวนมารอบสองร้านยังไม่เปิดแต่เจ้าของร้านใจดี
ถ้างั้นนั่งก่อนเถอะเดี๋ยวทำอาหารให้กิน
สุดท้ายไว้ใจแล้วก็โดนทำร้ายแบบนี้ครับ
อีกร้านหนึ่งครับเป็นร้านอาหารในอำเภอบ้านฝางที่ขอนแก่นเหมือนกัน

ผู้หญิงคนเดียวกันเลยครับไปกินที่ร้านนั้นตอนช่วงบ่าย
แล้วเชิดเงิน หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาท
ร้านนี้คุณธิดารักษ์ครับอายุห้าสิบปีเป็นเจ้าของร้าน
เขาบอกบ่ายสองโมงหนึ่งมิถุนายนวันเดียวกันเลยเห็นไหมฮะ

ผู้หญิงผมสั้นพร้อมกับแฟนมาสั่งอาหารเครื่องดื่มแอลกอฮอลหลายอย่าง
คิดบินออกมา หนึ่งพันสามร้อย บาท
เจ้าตัวอ้างว่าเจ๊เดี๋ยวสแกนจ่ายได้ไหม หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ เนี่ย
แต่ว่าแบตหมดอะเจ๊อุ้ยตายแล้วขอโทษที

ในระหว่างนั้นก็ทำทีทำท่าหลุกหลิกหลุกหลิกมีพิรุธครับ
เจ๊เขารู้ไงก็เลยสั่งให้พนักงานทุกคนเนี่ยดัก
แล้วก็ดูให้ดี ป้องกันการหลบหนี ค่ะ
พอใช้อุบายเดิมไม่ได้ที่ว่าจะขอไปกดเงินใช่ไหมครับ
ก็เลยออกอุบายใหม่งั้นเอาอย่างนี้
เจ๊จำนำรถเอาไว้ก่อนก็แล้วกัน
เอารถเป็นหลักประกัน มุกเยอะนะเนี่ย
เอารถและกุญแจไว้ให้เจ๊แบบนี้เลยชมพู่คุณผู้ชม
แล้วก็นัดหมายกันว่าเดี๋ยววันที่สองมิถุนายน
จะเอาเงินมาจ่าย หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาท
เอารถและกุญแจเป็นหลักประกันนะ

อุ้ยมันยังไงกันเนี่ยเจ๊เริ่มไม่มั่นใจและกลัว
เพราะสุดท้ายแล้วไม่มาตามนัดครับ
แล้วรถนี้กุญแจนี้ได้มายังไงก็ไม่รู้
ก็เลยเอาไปให้ตำรวจไว้ก่อนลองฟังครับ
ถามจริงๆแล้วตกลงน้องมีตังค์จ่ายไหม น้องก็อ้างว่าเอ่อจำบัตร เอ ที เอ็ม ไม่ได้มั่งเอ่อ
โทรศัพท์แบตหมดมั่งพอชาร์จแบตเสร็จแล้วก็ยังโอนไม่ได้ เรา

มาเพราะเงินเงินมันอ่าเงินมันไม่มากแต่ก็ไม่น้อยเขา

ทพันสามร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ น้องก็เลยบอกว่า อ่าน้องที่เป็นทอมบอกว่าผมเอารถผม
จำนำไว้ได้ไหมเขาใช้คำว่าอย่างนี้อ๋อได้
ยินดี เนี่ยครับแต่พอมาวันนี้รู้สึกแบบน่ากลัวแล้วนะเจ๊บอก ข้อมูลตรวจสอบล่าสุดผู้

ชาวกุมภาวะปีอุดรธานีครับและผู้หญิงที่

เป็นแฟนสาวเป็นคน บ้านฝางขอนแก่น ค่ะ
นั่นแหละครับส่วนรถยนต์ที่เอามาเป็นหลักประ
กันแทนค่าอาหาร หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาทไม่รู้ว่าได้

บ้านฝางตรวจสอบแล้วเรียบร้อย
ดังนั้นคุณวิมลลักษณ์ครับ

ถ้าคุณบริสุทธิ์ใจชี้แจงอย่างไร

เพราะถ้าหากว่าดูไม่ชอบมาพากลแล้วเราก็ไม่เกินมือตำรวจหรอกครับคงจะตรวจสอบ
ได้อย่างแน่นอนว่าความจริงแท้คืออะไร อืมระมัดระวังกันหน่อยนะคะ